นี้กันดีกว่าค่ะเชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนก็น่าจะติดตามกันไปแล้ว
ล่าสุดขุดคลิปมาเสียกันแล้ว
คุณชูวิทขุดคลิปมาก่อนเลยบอกว่าโอ้โห
บอกเป็นเด็กคาถาของเทพจอจาน
เป็นคลิปประมาณยี่สิบนาทีเป็นคลิปที่สนามบินของผู้หญิงคนนึงกับทนายตั้ม
แล้วเห็นภาพไหมคะตำรวจนี่อุ้ยยกกระโปรงกระเป๋าไปวางนี่
เข้าแถวเรียงรอยกมือไหว้ต้อนรับเลยนะ
พี่อุ๋ยเพิ่งจะขึ้นเครื่องไปลงใต้มามีคนต้อนรับอย่างนี้ไหมคะ?

คือไอ้คลิปนี้ที่เผยแพร่มาเมื่อวานโดยคุณชูวิทย์ที่เปิดเผยเนี่ย

นี่มันเป็นภาคต่อจากตอนนู้นที่ว่าเขามีถุงเงินกันใช่ไหม

แฉกันไปแฉกันมาอะไรเนี่ยจนกระทั่งล่าสุด
ทนายตั้มหายเงียบไปพักใหญ่
คุณชุวิตก็เงียบไปนะเรื่องทนายตั้มเพราะว่าไปรณรงค์เรื่องกัญชาไง

ปั้งมาเลยนี่ค่ะเป็นคลิปนี้บอกว่า
ทนายผู้ยิ่งใหญ่เดินผ่านมีตำรวจคอยต้อนรับ
ฮิ้วกระเป๋าอำนวยความสะดวกให้ถึงประตู
เด็กในคาถาของเทพจอจาน
ทนายตั้มก็เลยนี่บอกทนายตั้มเขาเส้นก๋วยจั๊บครับ

ไม่อยากว่ากันที่สนามบินอันนี้โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับทนายตั้ม
ทนายตั้มสวนกลับในคอมเมนต์บอกว่า
แหมขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ไปดูดคลิปของลูกความผมมา
เป็นคลิปที่ลูกความกำลังเดินทางกลับต่างประเทศ
ส่วนตำรวจที่มาช่วยยกของเนี่ยคือเดินสวนกันแล้วเขาจำหน้าผมได้

แล้วตำรวจจำหน้าทนายตั้มได้ทนายตั้มเขาดังไง
ก็เลยมาช่วยขนของขนกระเป๋า
ก็เห็นว่าลูกความทนายตั้มกระเป๋าหนัก

แต่เรื่องคนยังยืนไหว้นี่ไม่รู้ยังไง
เหมือนทนายตั้มเขาไม่ได้ชี้แจงไว้

ก็ต้องรอจังหวะดีเผื่อจะเจอ

เสร็จปุ๊บคุณชูวิทย์ก็โพสต์บ้านพัก

บ้านใครที่ฝรั่งเศสห้าห้องนอนแค่ร้อยกว่าล้านเอง
ไม่น่าชอบไปจังฝรั่งเศส
นี่เดี๋ยวนี้เขาเสียกันในคอมเมนต์ต่อด้วยนะ

ก็เลยมีคนไปยื่นให้ตรวจสอบทรัพย์สินทนายตั้มใช่ไหม
ใช่ ร้อยกว่าล้านนะคุณชุวิตเปิดราคามาแบบนั้น

มีคลิปมามีคลิปกลับไม่โกงยังไง

ใครไม่รู้เสียงคุ้นคนธรรมดาเดินดินมากเลยนะครับ
ไม่เคยเส้นไม่เคยใช้สิทธิพิเศษใดที่สนามบิน
แต่อวยมสี่สิบสี่และขอฝากลูกให้เป็นทหาร

โถก็นึกว่าจะเอาอะไรมาแฉกลับ

นี่สื่อเขาไปเล่นกันตั้งนานแล้ว
ตั้มเพิ่งเอามาเล่นเหรอ เพราะว่าผมพูดกำลังจะเป็นประโยชน์อยู่ผมเตรียมโพยไว้หมดม สี่ผมต้องเปลี่ยนโพยเพราะถ้าเกิดผมพูดอย่างนั้นฝากให้เรียนเป็นทหารที อยากให้เป็นทหาร
พิมพ์ดีดอายุยี่สี่ยี่ห้าเออไอ้เติมอะแล้วก็ไปตามเขาอะอ่าเขาก็ใช้อะไรเขาก็อยากจะไปอยากอะไรไม่มีอะไร ไอ้เติมนี่แหละ ที่เป็นทหารที่เป็นพลทหารน่ะผมขอแค่นั้นน่ะคือมึงไม่เหมาะการค้า นี่คือคลิปที่ทนายตั้มเอามาแฉ
คือฟังเสียงก็จำได้ว่าคือใคร

ในที่สุดเราก็รู้ว่าเทพจอคือใคร

เป็นภาพทนายตั้มถ่ายคู่กับ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตร.
เป็นภาพคล้ายกับถือเค้กวันเกิด
คือคุณชูวิทย์ก็เขียนว่าในรูปก็เห็นอยู่ว่า
ทนายตั้มเนี่ยสนิทกับบิ๊กโจ๊กแค่ไหน

อย่างน้อยก็สร้างเครดิตอวดลูกความไม่เชื่อถือ
แถมล่าสุดคุณชุวิตแฉซ้ำว่าเป็นรูปที่ทนายตั้มถ่ายคู่กับบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยบอกว่าเรื่องคอนเนคชั่น
คนหนึ่งเป็นตำรวจใหญ่อีกคนเป็นทนายหิวแสง
ใครเป็นเครื่องมือใครสังคมเดาเองได้
อาศัยแสงบิ๊กโจ๊กกลายเป็นเทพคนสนิทอีกคน
จนตำรวจทั้งกรมเกรงใจ
มันลามไปจนถึงบิ๊กโจ๊กแล้วเนาะ

นี่นึกว่าแถลงข่าวคดีเปล่านะ

แล้วก็ไม่ใช่รู้จักแค่ทนายตั้มคนเดียวหรอก

ก็สนิททั้งหมดเหมือนกันนั่นแหละ

มันไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะเรื่องนี้ประเด็นนี้

งานวันเกิดภรรยาจัดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว

ส่วนคลิปที่สนามบินเออคนอยากถามไงเพราะคุณชูวิทย์อ้างอิงถึงว่าเป็นเทพจอจานใช่ไหม บิ๊กโจ๊กบอกว่าตำรวจในคลิปเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องผมและทนายตั้มก็ไม่ได้มีอิทธิพลขนาดที่จะต้องไปคอยดูแล

รู้สึกไม่สมควรเพราะเป็นตำรวจ
ปีที่แล้วนะครับมันเป็นภาพเก่านะครับมันเป็นภาพเมื่อห้าปี
แล้วแต่ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ผมกับทนายตั้มเนี่ยสนิท
กันนะครับนะเพราะว่าก็ตั้งแต่เราก็ร่วมกันในเรื่องของการยื่นปปชผมไม่เคยสั่งลูกน้องไปทำแบบนี้
แล้วก็ไม่เคยสั่งตำรวจท่องเที่ยวหรือตำรวจอะไรทั้งสิ้นไปทำอย่างนี้นะและอย่างทนายตั้มเนี่ยเเขาไม่ได้มี เอ่อเขาคือเขาไม่ได้เป็นผู้บัญชาผมอะ ภาพนี้มัน เป็นภาพ อ้าว ล่าสุดอีกหนึ่งคนที่ถูกพาดพิง
ปล่อยภาพเปิดโพสต์เหมือนกันครับ

ตอนฝึกทหารเกณฑ์แอบไปห้องน้ำครูในสิบประจำ

แล้วไม่ได้มีแค่โพสต์นี้โพสต์เดียวนะครับ

ภาพวิทพื้นภาพนอนกองรวมกับเพื่อน

ขอบคุณพ่อมากเลยที่ฝากให้ผมเป็นทหารเป็นได้แค่พลทหารเนี่ย
ใช้ทุกอย่างเหมือนเพื่อนทำทุกอย่างเหมือนเพื่อน
อาบน้ำแก้ผ้ารวมกับเพื่อนหมดเลย
ให้ตรวจสอบคลิปตำรวจท่องเที่ยวที่สนามบินว่า
ทำแบบนี้คือการทำหน้าที่